ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักจะพบรักต่างวัยอายุอ่อนกว่าเกินสิบปี
มีดวงชิงสุกก่อนหามที่เป็นคู่รักจะมีปัญหาห่างเหินขัดใจกัน
ที่เป็นครอบครัวจะทะเลาะบาดหมางจนยากประสาน สุขภาพ ภูมิต้านทานโรคเข้มแข็งขึ้น
โรคภัยที่มีค่อยล่าถอยแต่จะปวดหัวปวดฟันเจ็บป่วยจากสภาพอากาศเล็กน้อย
ระวังวิวาทเผชิญหน้ารุนแรงจนบาดเจ็บ การเงินจะมีโชคดีจากการเสี่ยงโชค
แม้ไม่มากมายเด็กเล็กบุตรหลานเพื่อนวัยเยาวนำโชคมาให้
ที่เป็นลูกหนี้จะถูกตามทวงไม่ลดละ การงานธุรกิจงานจะมีผู้ใหญ่เจ้านายให้ความช่วยเหลือ
ที่ทำงานด้วยการเมืองมวลชนอสังหาริมทรัพย์จะส่งผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ
งานวางแผนระวังขัดแย้งกับลูกน้อง ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหรอุตราศาสตร์